ชยองซอกนะคะหัวหน้าผู้ฝึกสอนเทควันโด
ทีมชาติไทยชาวเกาหลีใต้ค่ะ
ยกเลิกแผนการนำทีมเทควันโดทีมชาติไทย

เนื่องมาจากปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบ
อย่างรวดเร็วในเกาหลีใต้ช่วงเวลานี้
โดยจะปรับแผนให้นักกีฬาไทย

และก็จะมีการคัดเลือกตัวในแคมป์ในเวลาเดียวกันไปด้วยค่ะ
ส่วนการแข่งขันเทควันโดชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ที่จอแดนในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง เมษายนนี้นะคะ

ห้ามคนเกาหลีใต้ จีน ญี่ปุ่น แล้วก็ชาติอื่นๆ

ซึ่งก็จะมีผลกระทบต่อโค้ชเช
รวมถึงโค้ชชาติอื่นๆที่เป็นเกาหลีใต้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ